เวลาเราข้ามถนนรถก็ต้องระวังคนคนก็ต้องระวังรถถูกไหม
แต่คราวนี้ผู้ชายคนนี้เขาข้ามถนน
เพราะเอิ้นมันเป็นจังหวะที่ไปตัดหน้ามอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์หัวร้อนมากโมโหมาก
ลงมาเอาหมวกกันน็อกฟาดคนข้ามถนนจนปากแตกอะค่ะคุณผู้ชม ครับ

มองข้ามถนนมองบ้างดิ นั่นเดี๋ยวมีปัญหา ฮะ มอง ฮะ มองอะไร

ไม่แคร์หรอก
มองมาเดี๋ยวต่อยหน้า
มึงให้คนขับรถหน่อย
มึงยังไงเอา เอามึงยังไง ฮะ

โอ้โหขนาดนี้ มันต้องขนาดนี้เลยเหรอฮะแค่ข้ามถนนเนี่ย
เนี่ยผู้ชายเสื้อดำที่ใส่หมวกแก๊ปเนี่ยนะคะเป็นคนขี่รถมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ถือหมวกกันน็อกในมือส่วนผู้ชายเสื้อขาวเนี่ยคือคนข้ามถนน
แต่ทีนี้มันเป็นจังหวะที่ชายเสื้อขาวเนี่ยข้ามถนนแล้วไปตัดหน้ารถมอเตอร์ไซค์ไง
คุณผู้ชม คือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาหัวร้อนมากเลยนะ
เอาหมวกกันน็อกฟาดแล้วก็แบบผลักใหญ่เลยรุมต่อยด้วยนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยพยายามห้ามแล้วจุดตรงนี้อยู่บริเวณตลาดหมู่บ้านนักกีฬา
แถวสะพานสูงเนี่ยแหละค่ะแล้วในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เนี่ย
เอามาโพสต์ไว้แล้วเขาก็แชร์ข้อความก็บอกว่าเรื่องเนี่ยมันเกิดจากผู้ชายเสื้อขาวเนี่ยนะ
เดินข้ามทางมาลายแต่ชายเสื้อขาวไม่ทันระวังไปตัดหน้ารถมอเตอร์ไซค์
เกือบจะโดนชนทีนี้ชายเสื้อดำที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็เลยโมโห
จอดรถลงมาถือหมวกกันน็อกมาด้วยต่อว่าแล้วก็เอาหมวกเนี่ยมาฟาด ชายเสื้อขาว
ชายเสื้อขาวปากแตกทีนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยเอาจริงนะ
ชายเสื้อขาวเขาก็ไม่กล้าที่จะไปแจ้งความอะค่ะเพราะว่าเขาถูกชายเสื้อดำที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ขู่เอาไว้ อืม เนี่ยฝ่ายชายเสื้อขาวก็ขอโทษขอโทษเป็นสิบครั้งเลยอะ เนี่ย
อยากจะเอาคนแบบนี้ทิ้งไปอะไม่อยากให้มีในสังคม เสื้อดำ เสื้อขาวหรือเสื้อดำ
อย่าเอาคนทิ้งเลยเอานิสัยแบบนี้ทิ้งออกไปดีกว่า เป็นอย่างนั้นล่ะนะฮะเนี่ยคุณผู้ชมก็ส่ง